นี้ค่ะที่เราพูดเอาไว้ตั้งแต่ต้นว่าคือสงกรานต์ปีนี้เนี่ย ไม่ได้เป็นวันหยุดเป็นวันทำงานเลื่อนวันหยุดไปก่อน
สงกรานปีนี้งดจัดกิจกรรมเนื่องในวันสงกรานไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่เพื่อป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า ไม่อยากให้คนมารวมตัวกัน
แต่กลายเป็นว่ามีผู้ใหญ่บ้านที่บางบัวทองนนทบุรีจัดกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่แบบนี้ค่ะ
คือก็มีการบอกแล้วว่ารถน้ำดำหัวคือออนไลน์ก็ได้ส่งข้อความไปก็ได้
อย่ามาอยู่ใกล้อย่ามาจัดงานแบบนี้รัฐบาลก็บอกแล้วขอความร่วมมือแล้ว
แล้วก็อาจจะมีความผิดตามพรบโรคติดต่อด้วยนะคะ
แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่เองด้วยอะคลิปนี้คนเห็นคนวิจารณ์เยอะมากนะ

ซึ่งต้องไปเข้มงวดกวดขันลูกบ้าน ใช่

ลิปหน่อยสิ

เหตุการณ์นี้ก็คือช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งเมื่อวาน
ในคลิปจะได้ยินเสียงเพลงเป็นเพลงวันสงคราน

คนในงานเนี่ยประมาณสิบห้าคนทั้งชายหญิง
ก็มีผู้ใหญ่บ้านมาร่วมงาน

มีป้ายบอกว่าจัดงานที่หลังบ้าน

ในอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะ
วันนี้เนี่ยนายอำเภอบางบัวทองนายวิทยาชภานนท์
ตั้งคณะกรรมการสอบ ตามคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี
ตามคำสั่งของนายสุจินชัยชุมศักดิ์นะคะ
ผู้ว่าก็เรียกนายสุขสกลประชาสินทิพย์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้า
และทุกคนที่อยู่ในคลิปเรียกมาสอบสวนค่ะ
เพราะนี่คือการฝ่าฝืนพรบโรคติดต่อ
ฝ่าฝืนประกาศของจังหวัดนนทบุรี
เป็นการฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินด้วยนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันเกิดขึ้นหลังจากที่ทีมงานจิตอาสาไปพ่นยาป้องกันโควิด สิบเก้า
ตั้งแต่หมู่หนึ่งยันหมู่ห้าแล้วพักเที่ยง
ที่บ้านของนายวิรัติเอี่ยมแม้นประธานหมู่บ้านรัตนวดี
ทีมงานที่พ่นยาบอกว่าขอรดน้ำขอพร
อดีตนายกเทศมนตรีบางรักพัฒนานายกิจกล้องนาคทั่งหน่อย
ซึ่งผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าผู้ใหญ่สุขสกลบอกว่า
ผมมาห้ามแล้วผู้ใหญ่บอกนะบอกผมมาห้ามแล้ว
เพราะว่าผิดพรกรฉุกเฉินแต่ทีมงานบอกว่า
ผมขอแค่ห้านาทีไม่เกินห้านาที
แล้วทีมงานก็มีกันแค่ไม่ถึงสิบคน
รดน้ำดำหัวกันหลังบ้านรดน้ำเสร็จก็ออกฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อตามปกติ
ยืนยันว่าไม่ได้มีการสังสรรค์อะไร
ของวันนี้มันเป็นเวรหมู่ห้าพอดีที่จะทำอาหารเลี้ยงกับคณะกับที่ทำงานนะทีมงานที่จะทำ ก็พอดีมีลูกบ้านคนหนึ่งเขาจะขอลดน้ำอดีตท่าน นายกก็อยากลดน้ำท่านสักนิดนึงไม่เกินห้า
นาทีก็จบผมก็ห้ามแล้วนะฮะผมก็ห้ามแล้วว่ามันมันพอเราก็ฉุกเฉินไม่เกินไม่เกินสิบ คนนะฮะ คลิปนี้มันปรากฏออกมาได้ยังไงครับ มันหลุดนะฮะมันหลุดมันน่าจะมีการกลั่นแกล้งกันนะครับ

พอกินข้าวกันเสร็จก็จะออกไปทำงานต่อ
ก็พอดีทางแม่บ้านทางทีมงานบอกขอ ลดน้ำหน่อย
ซึ่งเราก็ดูแล้วมันไม่มีใครเป็นทีมงานของเราตรงนั้นที่ที่ทำงานกัน
ก็ลดก็ก็รดน้ำกันแป๊บเดียวเสร็จแล้วก็ออกทำงานต่อ
ทีนี้ไอ้ภาพหลุดไปไงเนี่ย
นี้ก็ไม่ทราบกันแต่ว่าเราเราไม่มีเจตนาที่จะไปฝ่าฝืนอะไร
เพราะว่าอยู่ในทีมงานที่เราทำงานร่วมกัน
แต่ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องของภาพหลุดนะเอาจริง
ท่านอย่าไปว่ากันเลยครับเรื่องภาพหลุดอยู่กันแค่นี้
ภาพหลุดคลิปหลุดเนี่ยคือถ้าไม่มีคลิปหลุดมา
เราก็ไม่รู้ว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ใช่ค่ะเราพูดกันอยู่ทุกวันจริงนะว่าอย่าไปรวมตัวกัน
คือท่านบอกว่าอ๋อผมก็ห้ามแล้ว
แล้วเขาบอกขอห้านาทีคือถ้าท่านห้ามแล้วท่านก็ต้องใจแข็ง
พี่เป็นเจ้าหน้าที่พี่ต้องไปบอกเขาต้องไปว่าเขาว่า
อย่าทำแบบนี้นะมันแพร่ระบาดของเชื้อโรคได้

แล้วอยู่กันเป็นสิบคนแล้วอยู่ใกล้ชิดกันแบบนี้
แล้วเนี่ยก็กลายเป็นท่านจะบอกว่าห้านาทีคนนิดเดียวคนกันเองทั้งนั้นทำกันหลังบ้าน
ไม่ได้หรอกครับเพราะว่าท่านเป็นเจ้าหน้าที่ของบ้านเมือง

ห้ามก็คือห้ามกฎหมายก็คือกฎหมาย
นาทีก็ไม่ได้ค่ะไม่ได้จริง
ประธานหมู่บ้านรัตนวดีนายวิรัตเอี่ยมแม้นเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะคะ ครับ
บอกว่าก็ไม่ได้เตรียมการมาล่วงหน้าว่าจะมารดน้ำดำหัวอะไร
ในฐานะเจ้าของบ้านผมก็ห้ามเหมือนกัน
แต่ทีมงานขอบอกขอแป๊บเดียวงานเล็กก็เลยปล่อยเลยตามเลย
นี่ไงก็เลยปล่อยเลยตามเลย
ก็เลยบอกว่างั้นผมขอรับผิดชอบทุกอย่าง
ไม่ได้ตั้งใจที่จะฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน
นายอำเภอบางบัวทองค่ะนายอำเภอวิทยาชภานนท์
ก็เลยบอกว่าต้องตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อที่จริง

เบื้องต้นข้อหาฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินเนี่ยมันชัดเลย
นะคือผมดูเบื้องต้นเนี่ยเขาก็บอกเขาไม่ได้เตรียมการมาก่อนเลยนะแต่นิดเดียวนะแต่ว่าเขาพูดนิดเดียวเนี่ยนะเขาลดน้ำนิดเดียวแล้วก็จะไปต่อนิดเดียวนั่นเองนะตอนนี้เป็นอุทาหรณ์นะอุทาหรณ์ นายอำเภอก็เลยบอกว่าก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบหน่อย
ทีมงานที่ว่านี้ป่วยไข้กันหรือเปล่า

ก็ต้องไปตรวจดูสุขภาพถ้าป่วยถ้าไข้อันนี้แย่เลยอะ
แล้วก็ไปตรวจดูจุดที่รถน้ำดำหัวกัน

ต่อเติมออกมาจากตัวบ้านก็อยู่หลังบ้าน

คนในครอบครัวด้วยกันเองยังต้องทิ้งระยะห่างกันด้วยนะ